เอาละค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่คู่รักในวงการบันเทิงบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเพชรกรุณพลนะคะกับพราวการัญชิดา
คนนี้เนี่ยเป็นคู่รักต่างวัยอายุอนามเนี่ยห่างกันถึงสิบหกปี
แต่ว่าคบหากันมาแล้วประมาณปีกว่าไปอัปเดตกันหน่อยนะคะว่าหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไร
ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่หัวใจเบ่งบานสุดเลยนะคะ
นักแสดงน้องร่วมช่องโดยทั้งคู่คบหากันมานานกว่าปีนึงแล้วนะคะ
และแม้ว่าอายุจะห่างกันถึงสิบหกปีแต่นักแสดงหนุ่มเขาก็ออกตัวว่าเรื่องอายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคนะจ๊ะ
ยังเผยอีกด้วยว่ามีโอกาสได้เจอครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้ว
รวมถึงคิดการไกลไปถึงอนาคตว่าอีก สองถึงสาม ปีอาจจะมีข่าวดีมาให้ร่วมยินดีกันด้วยค่ะ
ช่วงนี้หัวใจกระชุ่มกระชวยไหมก็ดีครับดีขึ้นดีขึ้น

สิบหกค่ะ เอ่อ ไปเจอกันได้อะไรยังไง

อะไรมันจะโกหกขนาดนั้นไปเจอกันงานช่อง งานช่องที่ช่องสามที่ที่หัวหิน
คุยกันมาประมาณปีครึ่งแล้วค่ะอายุไม่เป็นอุปสรรคครับห่างกันนิดหน่อย
แค่แต่กับแม่เขานะห่างกันนิดหน่อย

ก็เลยกะว่าให้สักยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดให้เขาได้เที่ยวก่อนได้สนุก
เพราะว่า ชีวิตวัยรุ่นมันต้องสนุกมันต้องเที่ยวก่อนที่จะมีครอบครัวก่อนที่จะมาเป็นแม่คนอะไร